ตอนที่คบกันก็รักกันค่ะ

ริงๆแล้วเนี่ยใจคุณรักเขาไหมถึงไง ตอน

รักกันนะคะ รักยังไงครับ

ผู้เสียหายมาย่อม
รับผิดตาม คือไม่
ไม่ทราบว่ามีสามสิบ

ที่ที่นี่คือมีแค่ประมาณ
เจ็ดรายเท่านั้นค่ะ

อยไปเพราะเป็นฝ่ายหญิงเพราะอะไรอึ้งแต่
ไม่ได้มี ไม่ได้หลบหนี เป็นการมอบ
มอบตัวด้วยกันถูกประสาน

เออ ทำเพื่อไม่ให้

ที่ชั้นศาล เกี่ยวกับพ่อ

ไหนครับ ก็รู้สึก

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็คนก็ช่วยกันตามหาหลักฐาน
ช่วยกันตามหาตัวคนช่วยกันตามหาพยานเนี่ย
ก็คือข่าวที่มีการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ไปหลอกผู้ชายหลายคนให้แต่งงาน
แล้วก็เอาเงินสินสอดแล้วก็หายตัวไปนะคะ
ทีนี้คนรวมตัวกันไปเนี่ยนะคะ
ทั้งหาตัวเธอด้วยจะมีการแจ้งความดำเนินคดีด้วยเนี่ย
ตำรวจก็เลยจะมีการสาวถึงอีกหลายคน
ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้อง

ชื่อที่เธอใช้ในการเปิดบัญชี
เพื่อรับเงินโอนเข้ามานะคะ
แล้วก็อีกสองคนที่ตามหาตัวคือ
พ่อแม่ของตัวเธอค่ะ
ว่าพ่อแม่มีส่วนรู้เห็นไหม

รับรู้เรื่องที่ลูกก่อเอาไว้แค่ไหน
แล้วก็จริงแล้วตอนนี้จริงก็ยังไม่ได้มี

ว่าเกี่ยวข้องผิดต้องรับผิดชอบด้วย
คือยังไม่ได้มีออกมาที่ชัดเจนแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็อยากจะมาหาตำรวจเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลทั้งหมด
และมีอีกตั้งหลายอย่างที่พ่อแม่ไม่รู้แล้วก็บางส่วนรู้พร้อมคุณผู้ชมตอนเป็นข่าว

หลังจากที่ทางเครือไทยรัฐนะคะ
ได้ติดต่อประสานงานได้ตัวมา

มาออกต่อที่ไทยรัฐทีวีนะคะ

สองท่านนี้นะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ชื่อที่อ่านไปใช่ชื่อของพ่อและชื่อของแม่ใช่ไหม

ตั้งแต่อ้อนแต่ออกมาพ่อใช้ชื่อนี้ตลอด

นี่เลยตั้งแต่เราเด็กเกิดมาเราชื่อนี้

อันนี้ต้องของจริงนะเดี๋ยวเขาไปสาวประวัตินะ
ทีนี้พ่อกับแม่เนี่ย
เคยเห็นในข่าวใช่ไหม
ที่มีการ์ดแต่งงานของลูกสาวใช่ไหมคะ

ชื่อคนที่เป็นพ่อกับชื่อคนที่เป็นแม่
ไม่ใช่ชื่อเราใช่ไหม ไม่

เพิ่งจะเห็นอยู่สถานีของเรานี่ครับ

ในการ์ดเนี่ยมีสองชื่อพ่อกับแม่เห็นแล้วเนี่ย

แต่น่าจะเป็นคนรู้จักเราใช่ไหม?
เป็นญาติเป็นคนรู้จักเป็นไหม
ไม่เปลี่ยนไปคิดคิดไม่คิดไม่เห็นเลยว่าคนชื่อนี่จะรู้จัก

ครับชื่อที่เอานอกจากเนี่ยชื่อพ่อชื่อแม่แล้ว
คนอื่นไม่รู้จัก
แล้วชื่อที่เขาเอามาเป็นชื่อพ่อกับชื่อแม่
เพื่อใส่ไว้ในการ์ดเชิญแต่งงานเนี่ย
เรารู้จักสองชื่อนั้นในการ์ดไหม?

แต่เราไม่เคยเห็นด้วยไม่เคยเห็นการ์ดแล้ว

เดี๋ยวค่อยถามเอาอย่างนี้เท่าที่คุยกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่
แล้วดูจากที่พ่อกับแม่ให้สัมภาษณ์ในเครือไทยรัฐเนี่ย

เหมือนไม่รู้เรื่องลูกสาวตัวเองหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหม ใช่ครับ

ก็รู้ก็รู้หลายอย่างอยู่ครับ
แต่เรื่องที่ทำผิดไม่รู้ครับ

ชื่อเล่นชื่ออะไรลูกสาวเราเนี่ย
ตามที่แม่ตั้งให้ก็นิ่มค่ะ

จ้ะเรียกนิ่มเพราะว่าแม่ชอบ

เพราะว่าเห็นคนอื่นชื่อนิ่มมันจะอ่อนน้อม

แล้วลูกมีชื่อเล่นอื่นไหม
ไม่มีค่ะมีแต่นิ่มแม่ก็เรียกแต่นิ่ม

กับแม่มีชื่อเดียวเวลาเรียกชื่อเล่นเขา

แล้วเขามีพี่ป้าน้าอาพี่น้อง

พ่อกับแม่รู้เมื่อไหร่ว่าลูกตัวเองชื่อน้ำมนต์

ตอนที่รู้ข่าวที่รู้ว่าเป็นลูกเราเนี่ย
คือรู้ดูอะไรแล้วรู้

คือดูเห็นเรื่องราวชื่อหรือหน้าเลย

หน้านึกว่ารูปลูกก็รู้ว่ารูปเราลูก

พ่อกับแม่เคยเห็นการ์ดแต่งงานของคุณนิ่ม

เห็นครั้งแรกหลวงพ่อจะพูดเอง
ครั้งแรกแต่เขาแต่งครั้งแรก

ครั้งแรกที่มีลูกสองคนเนี่ยเขาจะแจก

ที่ถามเนี่ยคือได้เห็นการ์ดในงานแต่งครั้งแรก
แล้วเป็นชื่อเราตรงกับตัวเราถูกไหม

ที่ถามอย่างนี้เพราะมันเปรียบเทียบกับตอนนี้

ทีนี้ตอนนั้นเนี่ย
แต่งงานครั้งแรกมีลูกสองคน

ขออภัยนะคะบางคำถามอาจจะเป็นคำถามค่อนข้างจะส่วนตัว

คือเขา อยู่กินกับสามีที่แต่งงานครั้งแรกเนี่ยมากี่ปี?

ตอนนี้ลูกคนโตเขาก็จะเข้ามหนึ่งแล้วก็คิดดูเอา

เขาอยู่กันนานไหมก่อนเขาจะเลิกรากันไปคะ?

ส่วนลูกก็ได้ทั้งสองคนแล้ว

ในระหว่างที่อยู่กับสามีคนแรกเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการมีมือที่สาม
หรือคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมคะ?

เขาก็ได้ยาร่างกันไปเลยครับ

แฟนเขาน่ะไปไปมีอื่นเป็นใจประดื่นลูกสาวเลยเลยโกรธ

เอาเดี๋ยวคือที่บอกว่ามีมือที่สามนี่คือฝ่ายชายเหรอ?

คือแสดงว่าตั้งแต่เขาแต่งงานครั้งแรก

ไม่ได้มีเรื่องราวของผู้ชายอื่นเลยถูกไหมคะ
เห็นพ่อไม่รู้ตรงนี้แต่ว่าเขาอาจจะมีก็ได้
แต่เขาไม่ได้บอกพ่อแม่
ส่วนตัวเขาก็ใหญ่แล้วก็โตแล้วก็รับผิดชอบของตัวเอง

ครับผมไม่ต้องเป็นลูกเพราะเขาไม่ได้อยู่กับผม
คุณแม่ขอถามก่อนปิดช่วงแรกก่อนนะ
คุณแม่เนี่ยสนิทกับคุณนิ่มหรือคุณน้ำมนต์ที่เขาเรียกในข่าวไหม

ก็เพราะว่าเขาแต่งงานออกไปเขาก็ไปอยู่กับสามี
แล้วก็เราก็ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
โทรคุยกันบ่อยไหมคะ ไม่ค่ะ
ไม่เคยไม่ค่อยโทรเท่าไหร่

ทักทายว่าอยู่ดีสบายเหรอ
ลูกแม่เท่านั้นแล้วก็รู้เรื่องกันแล้วก็จบ
นอกจากนั้นก็ไม่ได้ค่อยติดต่อกันเท่าไหร่ตั้งแต่
ตั้งแต่เขามีเรื่องจากนาแห้วไม่ค่อยติดต่อกันเลย

ตอนนายแห้วตอนที่มาอยู่ที่เทศบาลใช่ไหม

เดือนหนึ่งเขากลับมาหาพ่อกับแม่กี่ครั้ง

ไม่เคยค่ะไม่เคยมาเลย

เดี๋ยวนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโทรหากันประมาณครั้งสองครั้ง

ไม่แม่นึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ลูกอยู่หน้าแห้วนะ

ไม่ทุกวันนี้ไม่ติดต่อกันนะ

ช่วงปีสองปีเนี่ย

เขากลับมาหาพ่อกับแม่กี่ครั้ง

เพราะพ่อกับแม่เองก็อยู่ใน
ในฐานะของผู้ต้องสงสัยว่าเกี่ยว

ไม่ได้รับเงินรับทองค่าสินสอดเข้ามาเลยเหรอ

คุณผู้ชมคะประเด็นเนี่ยจะไปขมวดรวมอยู่ที่ทนายสงการเยอะนะคะ
เพราะว่าคนที่รวมตัวกันเนี่ยไปร้องให้ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะ
เป็นคนช่วยเหลือเรื่องนี้ซึ่งเราจะคุยกับทนายสงการในสายตอนนี้นะคะ
ทนายสงการประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ

ครับสวัสดีครับท่านผู้รายการท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์ครับ
ทนายสงการตอนนี้นั่งอยู่กับคุณพ่อชื่อบุญเลี้ยงบัวใหญ่กับคุณแม่สำรองบัวใหญ่

ทนาย สงการทีนี้คุณ พ่อกับคุณ แม่คุณ พ่อกับคุณแม่บอกว่าใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เด็กทั้งคู่เลย ครับสวัสดีครับ ครับครับ
ทนายสงการสงสัยอะไรไหมชื่อในการ์ดกับชื่อพ่อชื่อแม่
ก็คือในในชื่อในการ์ดเนี่ยจะเขียนคำว่านามสกุลภาริวัล
ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยคือผมไม่ทราบ
แต่ว่าเป็นเรื่องของการตั้งข้อสงสัยของทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็ของทางตำรวจซึ่งจะต้อง คุยรายละเอียดไปต่าง

เพราะว่าเป็นเรื่องของตามกระบวนการยุติธรรม
ขอให้สบายใจได้ครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเครื่องมาก่อน
ดังนั้นเนี่ยให้ความเป็นธรรมเต็มที่ครับไม่ต้องกังวลนะครับ
ยังไม่มีการจะไปร้องทุกข่าโทษดำเนินคดีในเรื่องของ
ความผิดที่เกี่ยวข้องส่วนจะผิดหรือไม่ผิดนั้นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมครับ

ทนายสงการเท่าที่รวบรวมหลักฐานต่างแล้วก็ฟังจากผู้เสียหายหรือว่าพยานเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ทนายสงการสงสัยใครที่จะร่วมกันในการในการไปหลอกลวงหรือช่อกงกับกับคุณจริยาพรบ้างคะ
ก็จะเห็นว่าตัวของพ่อของแม่ของคุณน้ำมนต์ไปร่วมงานโดยตลอดนะครับ
เนี่ยนะครับตัวนะคุณจริยพรบัวใหญ่เนี่ยไม่มีนะครับ
จะใช้ในนามของคุณสร้อยเพชรพารีวัลมาโดยตลอดทุกธนาคารนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าความเชื่อมโยงกันอย่างไร
เชื่อว่าในกระบวนการยุติธรรมมีทางกองปราบปรามก็ดีหรือทางปปงก็ดี
เขาสามารถตรวจสอบได้ครับเดี๋ยวรอดูผลว่าเป็นอย่างไรครับ
ทนายสงการคะทางตำรวจเนี่ยได้มีการคุยปรึกษากันไหมคะว่า
ว่าสงสัยใครเป็นพิเศษ
คือพ่อแม่ถ้าว่ากันตรงไปตรงมาคือพ่อแม่ก็ยังยังถือเป็นคนต้องสงสัย
เพราะตอนมีงานแต่งก็ไปถูกไหมฮะ
ครับไปทุกงานแล้วก็ไปติดติดกันเนี่ยคือเป็นเรื่องข้อสงสัย
แม้กระทั่งสังคมก็สงสัยว่าเอ๊ะไม่ทราบเลยหรืออย่างไรอะไรต่างเนี่ยนะครับ

แต่ทั้งนี้นั้นก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับสบายใจได้ครับ
แล้วแล้วคนที่เป็นเจ้าของบัญชีคุณสร้อยเพชรเนี่ย
ที่เขาออกมาให้ข่าวแล้วเนี่ยถือว่าหมดสงสัยยังคะ
ยังครับเพราะว่ามันจะต้องชี้แจงให้ได้นะครับ
ประเด็นแรกที่เราได้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับ มีการทำบัตรประชาชนใหม่ถึง หกถึงเจ็ด ครั้งนะครับ
สามขั้นแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนที่อยู่
ครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยแจ้งบัตรหายบัตรหายบัตรหายนะครับ
แล้วก็แจ้งบัตรหายมาโดยตลอดดังนั้นในเรื่องนี้เป็นความผิดรัฐเป็นผู้เสียหาย
หากพบปรากฏว่า การแจ้งนั้นบัตรไม่ได้หายกับนำมอบส่งมอบให้กับตัวของคุณจริยพรเนี่ย
จะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จตามประมวลหมายยามาตราหนึ่งสามเจ็ดครับ
ก็ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีแรกและเป็นคดีคลาสสิก ซึ่งยังไม่เคยปรากฏมาก่อนในการที่ในความผิดฐานฉ้อโกง โดยการแสดงตนเป็นคนอื่น เพราะว่า
คุณจริยพรเนี่ยนะครับ บัวใหญ่เนี่ยไปแสดงตนว่าตัวเองเนี่ยชื่อนางสาวสร้อยเพชรพาลีวันมาโดยตลอด
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมได้ว่า
เจตนาของเรานั้นเป็นอย่างไรครับเพราะฉะนั้นก็ ยังมีในขั้นตอนของการพิสูจน์
สมมุติพ่อกับแม่เขาบอกว่าอ้าวใช่เขาไปจริงเพราะมีหลักฐานใช่ไหมคะ
เขาไปจริงแต่เขาไม่รู้เลยว่าแต่ละครั้งเนี่ยลูกขออภัยนะคะลูกไปหลอกคนอื่นมา
คือลูกให้ไปก็ไปอย่างนี้อย่างนี้มีน้ำหนักแค่ไหนคะ
ก็คือเรารับฟังเรารับฟังได้นะครับ
คงเป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนแล้วก็วิญญูชนทั่วไปนะครับ
ส่วนจะรู้หรือไม่รู้นั้นเดี๋ยวรอดูในเรื่องของเส้นทางการเงิน
และคือความเกี่ยวพันธ์จากพยานเอกสารหลักฐานรวมทั้งคลิปวิดีโอต่าง
รวมทั้งพยานบุคคลซึ่งยังอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็ให้ความเป็นธรรมทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ
สมมุติว่าลูกเขาโอนเงินให้พ่อแม่เขาทั้งที่พ่อแม่เขาไม่รู้
สมมุติข้อที่จริงเป็นอย่างนี้นะคะยังต้องผิดด้วยไหมเพราะรับเงินนะคะ
คือคืออย่างนี้นะครับต้องบอกว่าการกล่าวอ้างใดเนี่ยทุกคนกล่าวอ้างได้หมดนะครับ
ทนายสงการเท่าที่เราฟังกันมาจากข่าวที่ตามมาเนี่ยนะคะก็คือจะมีพ่อกับแม่
ที่ก็ต้องยอมรับว่ายังต้องสงสัยอยู่
อีกหนึ่งคนก็คือคนที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนเจ้าของชื่อบัญชี
แล้วก็ ใช่แล้วก็อยู่ในการ์ดด้วยถูกไหมคะ คุณคุณสร้อยเพชร
ถูกต้องครับและที่สำคัญก็คือไปเปิดบัญชีธนาคารหลายธนาคารเชียวนะครับ
อ่าอีกสองชื่ออีกสองชื่อที่เอามาเป็นชื่อพ่อกับแม่ของฝั่งเจ้าสาวในการ์ดเนี่ย

ก็ก็เวลาการ์ดแต่งงานเนี่ยในรายละเอียดเนี่ย
บางทีต้องให้ทางตัวผู้เสียหายเนี่ยกับญาติให้ถ้อยคำตรงประเด็นนี้นะครับว่า
การ์ดเนี่ยแจกไปยังผู้ใดและใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ

เราได้ตรวจสอบยังคะว่าสองคนนี้มีตัวตนไหม
หรือว่าเป็นชื่อที่แบบตั้งขึ้นมาเฉย

คือคุณจริยพรบัวใหญ่ครับ
แล้วก็ตามกำหนดวันและเวลาก็

คุณจริยพรที่ไปกันสามคนนะครับ

บางอย่างเนี่ยคือถ้าตอบจะมีผลต่อคดีถูกไหมคะ
ครับครับบางทีต้องขอขออนุญาตนิดนึง

ทั้งนั้นก็ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของ

แล้วก็ยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาก็ให้กำลังใจนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ

มีข้อมูลเรื่องของการติดต่อใช้โทรศัพท์
ว่าเบอร์ไหนโทรเข้ามาเบอร์นี้โทรออกไป
หาใครใครรับบ้างคุยกันเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย

เดี๋ยวคงทางกองปราบกับทางปปงนะครับ

ทำหน้าที่ประสานในการรวบรวมข้อมูล
ได้มอบให้กับทางกองปราบปรามแล้วก็ทางปปงครับ

ไม่น่า เกินวันพุธเย็นๆน่าจะทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่า
เนื่องจากว่าในความผิดฐานช่อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นเนี่ย
ตามประมวลกฎหมายยามาตราสามสี่สองอนุหนึ่งเนี่ยนะครับ
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

เพราะว่าไม่ใช่ช่อโกงตามปกติตามปยา
สามสี่หนึ่งนะครับ อืมทนายสงการเดี๋ยวยังค่ะเชิญค่ะ
เพราะว่าการช่อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น
หมายถึงว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราชื่อนามสกุลอะไร
แต่เราไปจดแจ้งต่อบุคคลที่สามเนี่ย
เป็นชื่ออีกนามสกุลอีกบุคคลหนึ่งนะครับ

ดังนั้นเนี่ยดูเจตนาเป็นสำคัญครับ
แล้วก็ยิ่งปรากฏจากการจับกลุ่มของทาง ตำรวจกองปราบปราม
ก็พบบัตรประจำตัวประชาชนของคุณสร้อยเพชรอยู่ด้วยนะครับ

ชนให้กับตัวของนางสาวน้ำมนต
หรือจริยพรไปเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะแยกไปสองส่วนคือหนึ่งส่วน
ส่วนที่มีการดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ ส่วนที่สองส่วนที่ทางรัฐเป็นผู้เสียหายคือทางเอ่ออำ
อเภอเมืองเลยนะครับคงต้องเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษหรือทางท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจะสั่งการครับ ค่ะ ค่ะทนายสงกรานต์เดี๋ยวยังไงตามข่าวนี้กันต่อนะคะเพราะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยดูจะร้อนใจมาก ครับ อ๋อไม่เป็น
ไรก็ให้กำลัง ใจครับเป็นกระบวนการยุติธรรมนะครับ ค่ะ
ก็ขอ ให้ ให้ข้อเท็จจริงให้มากที่สุดนะครับ ค่ะ
เชื่อว่าขณะนี้กองปราบปรามปปงมีข้อมูลเชิงลึกหมดแล้วนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพียงแต่ว่าขอให้ความจริงตามความเป็นจริงตรงไปตรงมา
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ ค่ะทนายสงกรานต์ขอบคุณนะคะ
ครับกลับขอบคุณมากนะครับกลับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาอีกทีนะ
ตกลงว่าชื่อที่อยู่ในการ์ดเรารู้จักหรือไม่รู้จักสร้อยเพชรเนี่ยใคร
เพราะตามข่าวเนี่ยญาติกันทั้งนั้นนะคะแล้วพ่อกับแม่เนี่ย
พอรู้ว่าลูกมีข่าวแล้วได้โทรเช็คติดตามถามใครหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมมาค่ะคือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเอาพูดกันตรงนะคะ
คือเราไม่ได้เอาเรื่องของความน่าสงสารหรือเห็นใจมาว่ากันนะ
คดีว่าไปตามถูกผิดขาวดำเนอะแต่จะบอกว่าคือเครียด
กังวลกังวลจริง มันเดินทางไกลด้วยใช่ไหมคะ ง่วงนอนพร้อม
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ถามคุณพ่อคุณแม่ชื่อที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย
คือบุญเลี้ยงบัวใหญ่กับสำรองบัวใหญ่คือชื่อของพ่อกับแม่
แต่อ้อนแต่ออกไม่เคยเปลี่ยนชื่อกลับไปกลับมาชื่อนี้แต่ไหนแต่ไรอะ
แล้วบอกว่าเพิ่งมาเห็นการ์ดแต่งงานที่เป็นเรื่องเป็นราวในข่าวเนี่ย
ก็มาเห็นตอนอยู่กับนักข่าวแล้ว อ่า ตอนที่ข่าวเขาเคสอยู่นี่แหละ
แล้วก็เห็นชื่อในการ์ดแล้วที่เขาเอาไปใช้เป็นชื่อพ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ย
ไม่รู้จัก ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที ไม่รู้จัก ครับ
เมื่อกี้มันอาจจะเล็กนะคะที่ให้ดูตอนแรกให้ดูอีกพ่อหรือแม่จะดู
พ่อผู้ใด ไม่รู้จักกับตัวนี้ไม่รู้จัก
สองชื่อนี้ไม่รู้จักเหรอ ครับไม่รู้จัก
ไปแอบอ้างแต่แต่ชื่อเล่นต้อยนี่
รู้ ว่าชื่อใครมันก็ต้อยต้อยต้อยเป็นหลายต้อยเป็นต้อยชื่อใคร ไม่ใช่ ทองพัดนะเพราะ
เดี๋ยวเอางี้ชื่อจริงอันนี้ชื่อชื่อบนเนี่ยชื่อที่เขาบอกว่าเป็นชื่อพ่อเจ้าสาวเนี่ยนะ
ครับ มีใครญาติเราชื่อนี้ไหม อ่า ไม่มีผมไม่เคยรู้จักเลย ครับ
แล้วชื่อเล่นเนี้ย ถ้าถ้าสั้นๆนี้ไม่มี ไม่ชื่อเล่นเลี้ยงเนี่ยชื่อใคร
ไม่ใช่ชื่อผมชื่อเล่นผมไม่มีถ้าชื่อเดียวถ้าชื่อเขาบุญเลี่ยงนี่มี อ่า
ทำบุญก็นี่ไงก็เลยสงสัยว่าเขาเรียกเขาเรียกพ่อว่าเลี้ยงหรือเปล่า
ชื่อเล่นเพื่อนเนี่ยเพราะพ่อชื่อบุญเลี้ยงไง เออไม่ไม่มีเลี้ยงเฉยไม่มี
ไม่มีใครเรียกพ่อว่าเลี้ยงเลยเหรอ ครับไม่มีครับถ้าชื่อเต็มก็ต้องชื่อบุญเลี้ยงบัวใหญ่
อ่าแล้วชื่อนี้ ทองพัด ทองพัดพลเชมาศนี่ ถ้าถ้าชื่อทองพัด อ่า
พาริวันมันเป็นชื่อ เป็นชื่อของแม่ไอ้สร้อยเพชรนั่น ชื่อนี้เป็นชื่อของแม่สร้อยเพชร
ใช่ ครับ ใช่ไหม แล้วชื่อต้อยนี่ชื่อใคร ไม่มี ชื่อต้อยชื่อเล่นใคร ไม่มี
อืม ไม่มีนะ พาลีวันนามสกุลใคร ครับไม่มี พาลีวันก็ได้กินทราบข่าวแล้ว
ก็คงจะเป็นของไอ้สร้อยเพชร อืมเพราะว่า มันมาใกล้เคียงกัน อ่า คือ
แต่ตัวหนังสือสะกดอาจอาจจะไม่เหมือนกันแต่แต่ พอมองแล้วมันคล้ายๆกัน
แต่ เขียนจริงนะมันเป็นตัวตัวอะไรกั้มอย่างนี้นะครับ อืมอืมอืม อะเอางี้
ชื่อจริงของคนที่เป็นพ่อเนี่ยไม่รู้ชื่อใคร แต่ ชื่อเล่นว่าเลี้ยงเนี่ยไม่รู้ชื่อ ใคร
ไม่ใช่ชื่อเล่นพ่อบุญเลี้ยงใช่ไหม แน่นะ ใช่ไม่ ครับเนี่ยไม่มีใครเรียกผมเรียกเฉยๆไม่มี
ชื่อทองพัฒน์เนี่ยชื่อคุณแม่ของคุณสร้อยเพชร ใช่ไหมคะ
ชื่อต้อยชื่อเล่นใครชื่อเล่นแม่ไหม ใช่เปล่า ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
มีญาติเราชื่อต้อยไหม อืมไม่มีนะคะอ่าส่วนภารีวันเนี่ย
นามสกุลของสร้อยเพชรเนี่ยเป็นนามสกุลใครอีกบ้าง นามสกุลเขาเป็น
แต่งงานถ้าผัวเขา ผัวแล้วเขาว่าจดทะเบียนกับคนอื่นมาแล้ว จะคุณผัวใหม่นะมั้ง
ไม่ใช่ชื่อพ่อเขาจริงจริง ทีนี้สร้อยเพชร สร้อยเพชรที่ชื่อในข่าวเนี่ย
สร้อยเพชรพารีวันเนี่ย เป็นอะไรกับเรา เป็นหลานค่ะ เป็นหลานเป็นหลานยังไง
เป็น เป็นลูกลูกน้องสาวนี่แหละ ค่ะ ลูกน้องสาวแม่เหรอ ลูกน้องสาวทองพับ
พลชัยมาศ อ่า น้องสาวแม่มีลูกชื่อสร้อยเพชรพาริวันใช่ไหม
เขาชื่อเล่นชื่ออะไรน้องคนนี้ บุ๋ม อ่า พ่อกับแม่เนี่ย บุ๋ม ใช่
บอกไม่สนิทกับคุณจริยาพรลูกสาวเท่าไหร่ใช่ไหมไม่ค่อยมาหา
เขาไปหาแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยตั้งเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
เขาจะอยู่ที่อื่นแต่งานเขาก็อยู่กับแฟนเขา อืม อ่าอ่า
เมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะคือว่าเธอแต่งงานครั้งแรก
แล้วก็มีลูกสองคนแต่ว่าลูกเนี่ยก็อยู่ทางคุณปู่คุณย่าครับครับ
ทีนี้ก็มีการเลิกรากัน ทีนี้ข่าวเนี่ยมันมาเกิดเลิกรากัน
ก็ในช่วงจังหวะก้ำกึ่งตอนนั้นพอดีเนี่ยนะคะ
คือคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับลูกสาวคนนี้
หลังจากที่เลิกรากับสามีคนแรกเลยเหรอคะ รู้เรียกแต่เขาไปหา ทำงาน
เขาไปค้าขายอย่างนี้นะครับ เขาไปขายอะไร?
แต่ขายอะไรเขาอีข่าวว่าขายผลไม้ ครับรับเป็นรับ
ผลไม้จากสวน ไปซื้อเขาก็มาขายมาส่งตามตลาดไทยอย่างเงี้ย
ได้ยินข่าวนี่แหละแต่ ทำไมทำไมได้ยินข่าวได้ยินจากใครคะพ่อ
ยินเขาเขาพูดเขาเอง คือเขาคุยให้พ่อฟัง
ไม่ใช่ได้ยินข่าวเขาเรียกลูกบอก เออลูกบอก
ลูกบอกเนอะลูกบอกใช่ไหมว่า นั่นแหละ
แต่เขาก็ค้าขายจริงๆนะ ครับ เขาก็ขายจริง อืม
รู้ได้ไงว่าเขาค้าขายจริงจริงเอาเขาก็เอารถ

รถบินไปใส่อยู่บ่ รถบินไปใส่ต้อง
สวนอะไรแก้วมังกรอย่างนี้

เดี๋ยวนะตกลงว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา

แล้วช่วงปีสองปีนี้โทรหาพ่อกับแม่เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งสักกี่ครั้ง

ตรงไม่ค่อยโทรค่ะ

ลูกก็สนิทเหมือนเหมือนลูกเราแต่ละบ้านเขา
แยกครอบครัวออกไปเราก็ไม่ค่อย

ทีนี้หลังจากครั้งแรกที่เขาเลิกรากับสามีนะคะ
เราไปงานแต่งงานลูกกี่ครั้ง

ถ้าผมไปผมก็บอกว่าสี่ครั้ง

ร่วมงานแต่งมานะสี่เหรอ?

สี่ครั้งแม่ไปมากี่ครั้ง

ด้วยกันนี่แหละค่ะ ครับ ค่ะก็ไป ไปด้วยกันทุกครั้ง เพราะว่า

เห็นการ์ดแต่งงานกี่ครั้ง
ไม่เห็นถ้าแต่ถ้าแต่งใหม่เนี่ยไม่เห็น

พ่อเขาพ่อเขาก็มีหน้ามีตา

แล้วไม่ถามลูกเหรอเออเอาการ์ดแต่งงานมาให้ดูหน่อย
เป็นยังไง

ไม่เคยเห็นเขาไม่ให้เราดูแล้วเขาไม่

แล้วพ่อกับแม่ไม่อยากดูเหรอ

ไปดูทำไม ไม่ครับไม่ได้ขอดูแต่เขาแต่เขา ไม่ได้ขอลูกดูเลยเหรอ
ไม่เคยทำโครงการให้ผมดูเลย
แล้วที่ไปมาสี่ครั้งเนี่ยนะคะสี่ครั้งนี้เอาเฉพาะสี่ครั้งที่เราไปก่อนเนี่ยนะ
พ่อแม่ฝ่ายชายมาสู่ขอทุกครั้งไหมคะ?

บ่าวสาวเนี่ยเขาไปไปด้วยกันนั่นแหละ

ตอนพ่อแม่รู้จักคือเขามาหาว่าจะแต่งงาน
มาขอมากราบไหว้พ่อแม่ฝั่งไฟ
ฝ่ายหญิงเขาเอาฝ่ายเขามา

เขามาบอกเลิกวันไหนจะแต่งอย่างนี้
เท่านั้นแต่เรื่องจัดการภายในงาน
ทุกอย่างเงินทองค่าดมค่าดอง

พ่อไม่ได้เสนอเอาเท่านั้นเท่านี้
แค่ว่าเป็นในฐานะผู้ปกครอง
ผู้บุปการีเป็นพ่อเป็นแม่ในฐานะพ่อแม่
ลูกที่ญาติฝ่ายเขามาพร้อมกันเราไปไปมันทำยังไง
ถ้าพ่อแม่ไม่ไปแล้วใครจะไปลูกตัวเอง
ตอนที่พ่อแม่ฝ่ายชายเขามาขอ
เขามาที่บ้านพ่อกับแม่เลยใช่ไหม
โทรนัดก็มีโทรนัดมาคุยด้านอาหาร

คือผู้ชายมากับพ่อแม่เขา

แต่ไม่ได้มาคุยที่บ้านนะคุยที่ร้านนัดอาหาร

คือเดี๋ยวนะมีสองครั้งที่มาที่จังหวัดเลย

ไม่ถูกกันเลยเพราะว่าบ้านจิรพรไม่มี
แกไม่ได้มาสร้างผมก็อาศัยลูก

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนัดที่ร้านอาหาร สองครั้งเนี่ยมาที่จังหวัดเลยไปที่ร้านอาหารอีกสองครั้งล่ะ สองครั้ง
เขาเขาคุยกันเองแล้วก็ให้เชิญพ่อโทรเชิญพ่อไปอย่าง
อ่าสี่ครั้งที่ไปเนี่ยไปที่ไหนมาบ้าง
คะงานแต่งลูกสาวเนี่ย ไปก็ไปที่บ้านบ้านเจ้าบ่าว จังหวัดอะไรบ้างอะเท่าที่เราจำได้สี่ครั้งที่ไปเนี่ย ก็ที่ระยองบ้าง

ว่ายอมสนั่นที่พ่อที่ว่าไปคุยกันโน้ตไง
แล้วครับที่ที่ที่ปฐุมเขาก็ที่ปฐุม

เราไปแต่งที่ปฐุมไปแต่ง

เขาจัดงานเองไงทุกอย่าง
โทรบอกอย่างนี้นะ ครับ อ่า คือ เอ่อ ที่ประจวบระยอง อืมปทุมแล้วก็ปทุมปทุมที่อะไรเขาอยากสัญญาหรืออะไรก็ เออนี่แหละ ปทุม ที่ปทุม ก บิน อืมอะ อ่า แล้วที่ไหนอีก แล้วก บิน ที่กบินอะ
บินนี่เขาพาพ่อแม่เขามาหาถึงที่จังหวัดเลยเลย
ทีนี้ในข่าวเนี่ยนะคะในข่าวเนี่ยคุณนิ่มหรือว่าคุณน้ำมนต์เนี่ย
บอกว่าก็จริงมันไม่ได้เป็นสิบกว่าครั้งอย่างที่ข่าวออก
เธอบอกว่าเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งนะ
อีกสามครั้งเนี่ยที่เราไม่ได้ไปร่วมเนี่ย

รู้จากใครบ้างไหมคะลูกไม่บอกแต่เรารู้จักคนอื่นไหม ไม่รู้
ไม่รู้เลยไม่ไม่รู้จักใครเลย งั้นเอาใหม่
เฉพาะสี่ครั้งที่เรารู้เราไปร่วมเนี่ย

พ่อกับแม่รู้สึกมันแปลกไหม

เลิกลากันไปไปอยู่กันไม่ได้ว่าอย่างนี้แหละ

เขาบอกว่าฉันมาหลอกเราก็เลิกลากันไป
อยู่อุดมการไม่ถูกกันอย่างนี้นะอยู่ร่วมกัน

อืม คุณแม่ลูกสาวขออนุญาตนะคะลูกสาวส่งส่งเงินมาให้ใช้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะแม้แต่ค่าดองค่าสินสอดบาทเดียว
พ่อกับแม่ก็ไม่เอา ถ้าไม่ได้ค่ารถเราก็ไปลงที่กรุงเทพ

รถค่านะ จ้า ค่ารถเดินทางอะนะ
พอกลับมาเวลาแต่งงานเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย
ให้เขาค้นรถ เขาก็เอาส่งค่ารถให้เรา
เราก็กลับมาเราไม่ได้เอาอะไรกับลูกมา
เพราะว่าเอาให้เขาไปทำทุนแบบว่าเอาไปค้าขายไง
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหรอมอบ เออมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขานั่นแหละ
อันนี้พ่อพ่อกับแม่ไม่เอาพูดต่อหน้าปู่ย่าเขาเลยนะ

เขยลูกสาวให้เขาเป็นทำทุน
เราจะไม่เอาเพราะว่าเราก็มีตามียายสองคน

ได้ใช้อะไรมาก ซื้อยา พ่อทำขนมขายเขาก็อยู่นะ
กับเบี้ยพิการเท่านั้นแหละทุกวันนี้

แต่ทีนี้ลูกเนี่ยส่งเงินมาให้มาให้เราใช้

ไม่ค่ะ สามารถตรวจสอบบัญชีได้เลย อืม
ถ้าเป็นก้อนใหญ่เป็นที่ว่าที่ลบข่าวว่า
นั่นนี่ไม่มีครับให้ตรวจสอบได้เลยที่

ขออนุญาตนะคะพ่อกับแม่ไม่เคยเหมือนกับแบบ
ขอเงินใช้จะเอาไปหาหมอเอาไปเอาไปนั่นเอาไปนี่เคยไหม

แล้วเวลาเวลาเขาส่งเงินให้เขาส่งยังไง

ส่วนสส่งเงินจะจะเข้าท่านเข้าบัญชีพ่

ชื่อผมเนี่ยธนาคารธนพันธ์ของของ

ถ้าเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มี ก็ดูธนาคารธกสที่คนเบี้ยวคนพิ อืม
การก็เข้านั่น เราก็ไม่เคยขอบ่อยค่ะ
เพิ่งผ่านมาเพิ่งขออะไรสองทีเดียว

ปีใหม่ตุดจีนสงการเออ

ยิ่งอย่าแล้วเลย ไม่ มีเลย ไม่มี

ลูกเนี่ยรู้จากข่าว รู้จากข่าว

คนเขาดูข่าวแล้วมาเล่าให้เราฟังที่บ้าน

คนเปิดข่าวเขาเอามาบอก

ส่วนมากพ่อจะไม่ค่อยดูข่าว

ส่วนมากจะทำกลางวันถ้าผมเขาจะไปทำแปลงผัก

มันนั่งดูไม่มีงานทั้งดูแต่ทีวี

ทำปลูกผักไงมันอยู่คนละที่ หนี

ก็นึกว่าพ่อมีความผิดด้วยพ่อก็กลัว
กับแม่กลัวมันหลบอยู่ป่า
ไปสวนป่านอนอยู่ป่ายุงกัดจะตาย

ทีนี้ก็เลยฟังข่าวว่าเอ้ย เรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นาน
ไปป้าตาเราไปมอบตัวกันเถอะเราไปไอ้นั่นแถลงข่าวดีกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้ผิดอะไรเราจะมากลัวทำไมก็เลยว่าอย่างนี้
ทางนี้มีคนบอกว่าเขายังไม่ได้ออกหมายอะไร
พอดีแม่แม่สบายขึ้นนะพ่อได้ว่าคิดว่าจะมาเอง

พอเราตัดใจเห็นไทยรัฐไป ให้ไทยรัฐพามา
จะไม่ไปออกที่ไหนอีก
เขามาออกเองคุยเอง
กับฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาพูดความจริง
พอได้พูดความจริงออกจากจากใจก็จะโล่งแล้ว
เอางี้เท่าที่เราจำได้
แฟนลูกเราที่เราไปงานแต่งมาเนี่ยชื่ออะไรบ้างเท่าที่เราจำได้
โอ้ยจำบ่ได้ เด้อสิ จำไม่ได้ เพราะพ่อก็ไม่ได้ถามเขา

จำชื่อเล่นได้ไหม ไม่ค่ะ เขาก็ไม่ได้บอก เอาไม่อยากรู้เหรอ

อ้าวเหรอคะจำไม่ได้เลยเหรอคนจำได้ไหม

เอางี้จำหน้าได้ไหมถ้าเห็นอีกครั้งจำหน้าได้ จำได้จำได้

จำได้กี่คนในข่าวที่เห็น
จำได้หมดทั้งสี่คนนี่นะจำได้หมด
จำหน้าได้หมด จำได้หมดแต่ชื่อชื่อไม่รู้จัก
แล้วตกลงคนที่ชื่อสร้อยเพชรพารีวัลเนี่ยศักดิ์คือเป็นหลานคุณแม่

สร้อยเพชรกับจริยาพรเนี่ยเขาสนิทกันเหรอคะ?

คุณแม่กับคุณแม่ของสร้อยเพชรเนี่ยสนิทกันไหมเป็นพี่น้องกันเนี่ย

ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ว

สิบสิบปีแล้วไม่เจอกัน อืมพี่น้องเขาพี่น้องเขา
พี่น้องของแม่ไม่ค่อยสนใจกัน
ถ้าสมมุติอย่างคุณแม่กับ คุณแม่ของสร้อยเพชรไม่ได้ติดต่อกันเนี่ยนะคะแล้วจริยาพรกับสร้อยเพชร รู้จักกันยังไงอะไปเขาไปสนิท สนมกันยังไง เขาเขาอาจจะมีเบอร์อะไร เด็กเด็ก ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เขาสนิทกันแบบไหนเราก็ไม่รู้ เขาสนิทกันไหมสองคนนี้ ก็ถือว่าไม่สนิทหรอกว่าเพราะว่า
อยู่คนละที่อาจจะคุยกันทางโทรทางอะไร

ก็สนิทถ้าเห็นเขาก็คุยธรรมดา สัญญา พอมีข่าว

แล้วก็จะมีชื่อของสร้อยเพชรด้วยเนี่ยนะคะ
สร้อยเพชรเนี่ย พ่อกับแม่จำหน้าได้ไหม

คือจำได้ว่าเนี่ยหลานเรา

อ่า สร้อยเพชรเนี่ย
รายละเอียดโทรมาคุย

จริยาพรให้พ่อกับแม่ฟังบ้างไหม ตั้งแต่ ไม่มี

เรื่องลูกสาวเนี่ยนะคะใครเป็นคนส่งข่าวพ่อกับแม่

เขาดูทีวีญาติบ้านข้างเขาดูทีวีเขามาบอก

สร้อยเพชรไม่โทร แม่ของสร้อยเพชรไม่โทร บ่ จ้ะ บ่ค่ะ ไม่มี ไม่โทร
สุดท้ายก็กลัวเห็นว่าเรื่องจะมีผัวพันเขาก็ปิดโทรศัพท์หนี
ยังไม่เคยโทรมาเลยนะ

ถ้าเจอจริยาพรนะคะถ้าเจอคุณจริยาพร
อยากพูดอะไรกับเขาเป็นคำแรก

พ่อแม่รักลูกนะแต่แต่

ลูกก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิด
พ่อกับแม่ไม่ได้เคยสอนลูกให้ไปทำทางทางที่ไม่ดี
พ่อแม่เสียใจกับลูก
แต่พ่อแม่รักอยากให้ลูกได้ดี
แต่ลูกไม่ยอมฟังพ่อแม่สอน
เขาเป็นคนเด็กด้วยนะครับ

ไม่เคยบอกลูกว่าไปทำทางที่ผิด
ถึงผมจะจนผมก็ไม่หาทางแบบจะไปโกงเขา

ถ้าเกิดเรื่องใหญ่มันแก้ไม่ตก
นี่แหละครับ

ทางที่แบบนี้เลยไม่มีไม่มีความคิดที่จะไปหลอกพี่น้องหลอกอะไร
ยังไงอะ หากินแบบจิปาถะหาเช้ากินค่ำ
ผมทำขนมได้ ยังไงคะ ลำบาก คุณพ่อคุณแม่นี่ขอขออภัยนะคะมีหนี้สินเยอะไหม
เงินยืมมาก็เอาบ้านเข้าไปสากรครัวก็จะจ่ายให้เราเป็นงวดเราก็ใช้หนี้

ครับ คุณแม่ล่ะคุณแม่ถ้าเจอ ลูกอยากพูดอะไรคะ หรืออยากทำอะไร?
ก็รักลูกนั่นแหละค่ะจะบอกลูกไปทางที่ดี
อย่า ไม่คิดว่าลูกจะไปทำอย่างนั้น
ถ้าเป็นไปได้ ก็ขอให้ลูกกลับมาเป็นคนดีนั่นแหละ ถ้าสม
ถ้าสมมติว่า พูดอะไรไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้คือเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปพบตำรวจเนี่ยก็
ก็เล่าความจริงอะเนาะนะคะส่วนว่าส่วนว่าพยาน

หรือว่าหลักฐานอื่นที่ตำรวจเขามีเขาต้องพิสูจน์ไปตามคดีนะ
อ่าเราจะเกี่ยวไม่เกี่ยวผิดไม่ผิดโดนไม่โดนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันตามคดี
นะคะแต่ยังไงขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับเครือไทยรัฐนะคะ
ขอบคุณพ่อกับแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการถามตรงๆนะคะอย่าง
ที่บอกค่ะจะอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายต้องพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมแล้วออกมาเป็นอย่างไร
อันนั้นแหละจะเป็นข้อสรุปนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ